ต้องบอกว่าคุณแม่เหล่านี้นะคะใช้คำว่าเหล่านี้เพราะมาเป็นแก๊งมากันสามคนค่ะ
เป็นสายฮาคุณผู้ชมนิ่งก็เท่นะคะพอแบบออกอากงอาการต่างก็น่ารักจริงค่ะ
มาดูคนแรกเลยนะคะนี่เลยดาวติ๊กต๊อกของดิฉันคุณนุ้ยสุจิลาค่ะ
ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะเพราะว่าเธอการันตีด้วยมงค่ะ
ตำแหน่งนางสาวไทยมาการันตีเองเลยนะคะ
เรียกว่านะคะเธอเนี่ยโอ้โหสวยเพียบพร้อม

ทุกสถานที่ตลอดเวลาค่ะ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

ตลกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคุณแม่ต้นหอมเขาเอาอยู่อยู่แล้วแหละ
เวลาจับลูกชายน้องปกป้องกับเพื่อนสุดซีรัศมีแขมาสร้างคอนเทนต์ด้วยแล้ว
แล้วก็โอ้โห เรียกได้ว่าสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ได้ดูกันแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ
อืมเอ็นดูจริงนะคะเรียกว่าอย่างที่บอกไปนะคะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนี่เรื่องจริง
ใช่น้องปกป้องเองตอนนี้ก็ออกแนวสายฮาได้เหมือนกันแล้วก็เป็นกำลังน่ารักเลยอะ
นะคุณผู้ชม ก็ทำคอนเทนต์ตามคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละนะคะ ก็ดีนะฝึกให้เด็กเป็นคนที่กล้าแสดง